กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
มาดูความคืบหน้าคดีคุณแตงโมเสียชีวิตครับ
วันนี้แซนแซนหนึ่งในห้าคนบนเรือนะฮะ

ที่เรารายงานข่าวไปนะครับเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สพเมืองนนทบุรีแล้วนะครับหลังสอบสวนเสร็จนะฮะ
แซนปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมบอกว่า
คุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือครับ
นี่ฮะความขึ้นไหวที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ

แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ตอนบ่ายสองนะครับมากับทนายความส่วนตัว

หลังสอบสวนอยู่นานเกือบสี่ชั่วโมงครับ

ขอไปครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
นี่นี่ตอนมาถึงฮะตอนมาถึงรีบวิ่งพรวดขึ้นไปเลย พอเกือบสี่ชั่วโมงปั๊บเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนท่ามกลางสื่อมวลชนที่เฝ้ารอนะครับโดยยืนยันว่า
นี่ครับตอนออกมานะครับนักข่าวก็พยายามถาม

คือยืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือนะครับ

ส่วนเรื่องคลิปที่ปรากฏว่ามีการปาร์ตี้
ที่มีเห็นภาพสะพานพระรามแปดนะ
เธอบอกเธอยังไม่เห็นแล้วก็ขึ้นรถกลับไปเลย
ขอโทษนะครับ น้องน้องน้องแซนอยากจะพูดอะไรไหมฮะน้องน้องแซนน้องแซนอยากจะพูดอะไรไหมฮะ อย่าดันนะครับอย่าดันมานะครับ เขาได้จับขาคุณแซนจริงไหมฮะ ครับเบื้องต้นเลยครับ

ครับ แนวทางการต่อสู้หลังจากนี้จะยังไงต่อคะพี่
ก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะ
พี่แซนจ๋าเบื้องต้นคลิปมันได้เป็นคลิปเก่าหรือคลิป
ม่อะจ๊ะที่เขาลงโซเชียลอะจ๊ะ ที่ลงโซเชียล ยังไม่เห็นเลย คืนไปดื่มกันมา นาย

ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังการสอบสวนบอกว่า
วันนี้พาแซนเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาโดยวางหลักทรัพย์
เป็นวงเงินประกันตัวสองแสนบาท
โดยมีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
และให้มารายงานตัวทุก สิบสอง วันจากเดิมทุก เจ็ด วัน
รวมถึงให้แจ้งที่อยู่ให้เป็นหลักแหล่งนะครับ
ทนายความบอกว่าวันนี้แซนปฏิเสธข้อกล่าวหา
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และยังคงยืนยันคำให้การเดิม

จะนัดรายงานตัวครั้งแรกในสิบเมษายนนี้
ส่วนประเด็นที่โซเชียลมีเดียจะมองอย่างไร
ทนายความของแซนบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ไม่สามารถบังคับทุกคนให้คิดเห็นเหมือนกันได้ครับ
เขาก็ปกตินะครับผมไม่เห็นเขาเครียดอะไรเลย

ก็ปฏิบัติตัวเหมือนผู้ต้องหาปกติครับ
สังคมมองว่าคุณแซนเนี่ยอาจจะพูดไม่จริง

คุณแซนได้บอกอะไรกับคุณทนายไหมครับว่าเขาจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ

ส่วนสังคมจะมองไงก็คงเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน
วันนี้มารับทราบข้อเก่าหาก็ยังยืนยันครับ
เหมือนเดิมหมดครับ และก่อนหน้านี้ที่พูดกับสื่อหรืออะไรต่างๆ หรือพูดทางรายการบางรายการเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางสื่อถามเนี่ยผมไม่ทราบนะผมไม่ได้ตาม
แต่ถ้าคำถามว่าเขายืนยันไหมเขายืนยันเหมือนเดิมครับ
แตงโมเขาให้การยังไงอย่างนั้นเลยครับ
เลยครับ โหแอบตกใจเลย

คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าตำรวจระบุ
พฤติการของแซนไว้แบบนี้
นั่งท้ายเรือใกล้กับจุดที่คุณตังโมอยู่มากที่สุด
ขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
รับรู้และเห็นเหตุการณ์ขณะที่คุณแตงโมเดินไปท้ายเรือมากกว่าคนอื่น
ตามคำให้การขณะที่คุณตังโมนั่งปัสสาวะท้ายเรือ

แต่แซนไม่ได้ใส่ใจหรือแสดงทีท่าระมัดระวังความปลอดภัย
ให้คุณแตงโมยังนั่งเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา
ระหว่างคุณแตงโมตกน้ำแซนไม่ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ตามที่มนุษย์พึงกระทำต่อกัน
วันนี้พาไปดูหน่อยจำได้ไหมที่คุณแซนเนี่ยเขาไลฟ์เอาไว้เนี่ย
หลังจากไปร่วมจำลองเหตุการณ์โดยแซนบอกว่า

แล้วเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่าเธอดูแลคุณแตงโมไม่ดี
แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจนทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็ระบุถึงเหตุการณ์ที่ไม่ลงไปช่วยคุณแตงโม

เรื่องเกี่ยวกับที่ทุกคนสงสัยในเหตุการณ์วันนั้น
คือ ข้อแรกเลยนะ
ประเด็นที่ว่าโมไปปัสสาวะที่หลังเรือค่ะ

เอ่อ แบบ
ฉันพลาดเองที่ว่าฉันไม่ได้ดูแลโมให้ดีตรงนี้

มันเกิดขึ้นเร็วมากฉันไม่สามารถที่จะ
หยุดเขาหรือว่าอะไรได้เลยอันนี้
แล้วทีนี้ฉันก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตกลงไป
ฉันก็เลยไม่ได้ดูเขาไว้ในตอนที่เขาเดินมาทำธุระตรงนั้น

โมเดินมาบอกว่าโมจะปัสสาวะแล้วโมก็นั่งลงไปเลย

แล้วยังไงคะ
แล้วโมก็นั่งลงไปเลยแล้วทีนี้ฉันก็

อาจจะขาดสติไปเล็กน้อยบ้างก็เลย
นอนเล่นมือถือไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสกับการที่เขาทำธุระส่วนตัว
ที่ว่า ทำไมเห็นเพื่อนตกน้ำไปเราไม่ช่วย

ถ้าฉันเห็นว่าเขาอยู่ ไม่มีทางที่ฉันจะไม่ช่วยเลยค่ะ

พอวนเรือกลับมาฉันไม่เห็นแม้กระทั่งร่องรอยน้ำกระเพื่อมหรือว่าอะไรเลย
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องช่วยยังไงแล้วฉันก็

อืม
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงในณเวลานั้น

กับคำให้การที่มันย้อนแย้งเนี่ยนะครับ
เป็นเหตุให้ตำรวจออกหมายจับ

แล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับขณะนี้ห้าคนบนเรือเนี่ยถูกออกหมายจับไปแล้ว
คน โดยวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนจะพบร่างของคุณแตงโมนายปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และนายโรเบิร์ตไพบู
กาญจนานันต์ถูกแจ้งสามข้อหา
ก็คือประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

ทั้งที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่

ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มสองข้อหา
ได้แก่ให้การเท็จและทำลาย

เบิร์ตถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือข้อหาทำลายหลักฐาน
นอกจากปอและโรเบิร์ตแล้วนะครับ
เมื่อวานพนักงานสอบสวนยังได้แจ้งข้อหากับแซน
ว่ากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนอีกสองคนบนเรือคืออิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
แล้วก็คุณกติกนะแล้วก็จ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรเนี่ย
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าวันนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พันธุ์ตำรวจโทสมุทรเกรดยาท่านรองผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
เอาเอกสารไปเพียบเลยขึ้นรถไปออกจากโรงพักไปไป
ขอหมายจับเพิ่มเติมกระติกกับจ๊อปฮะ โดยกระติกนะครับ
จะถูกแจ้งความเท็จนะฮะถูกแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ
ส่วนจ๊อปเนี่ยนะฮะโดนข้อหาทำลายหลักฐานและพรบเดินเรือ
ข้อหาทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ ซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวน
ขอหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
แต่สารท่านไม่อนุมัติออกหมายจับให้ตำรวจฮะ ให้ตำรวจเนี่ยให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ไปออกหมายเรียกก่อนนะฮะมาทั้งสองคนมารับทราบข้อเก่าหาในวันพรุ่งนี้
โดยจ๊อปเนี่ยนะจะมาถึงสพเมืองนนท์นะพรุ่งนี้เนี่ยตอนบ่ายโมง
ส่วนกระติกเนี่ยจะมาถึงตอนสี่โมงเย็นอันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดครับ
อืมเอาละค่ะอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เป็นประเด็นแวดล้อมกันละกันก็เหมือนที่เมื่อสักครู่เนี้ย
พี่เบิร์ตพูดไปแล้วล่ะที่มีนักสืบโซเชียลมีชาวเน็ตเขาบอก